ดาวแฟนคลับของกัปตันยูกันบ้างดีกว่า

นี่แหละสำหรับซีรีส์เกาหลียอดฮิต
จริงแล้วก่อนที่เขาจะได้กัปตันยูชิจิน

เขาบอกว่าก่อนหน้านี้มีการวางตัวพระเอกไว้หลายคนมากเลย
ซึ่งเป็นระดับแถวหน้าของเกาหลีทั้งนั้น
แต่ว่าจะมีใครที่ถูกทาบทามแล้วก็ปฏิเสธไปบ้าง

ลาจอไปแล้วด้วยเรตติ้งผู้ชมจำนวนมหาศาล

สำหรับซีรีส์โรแมนติกดราม่าขวัญใจชาวเกาหลี
ที่นำแสดงโดยพระเอกที่ฮอตสุดๆในวินาทีนี้

ในบททหารหนุ่มผู้รับใช้กองทัพ
แต่ก่อนที่บทกัปตันยูสุดสมาร์ท
จะหลุดมาถึงมือพระเอกหน้าใส
ก็เคย ผ่าน สายตา พระเอก ดังมาแล้ว มากถึง สี่ คน 눈 마주친 모든순간을못 지웠지만
ที่ปฏิเสธบทดังกล่าวไป
รายแรกเลยก็คือพระเอกหนุ่มซุปตาวัย สามสิบแปด ปี วอนบิน
ที่เคยประกบคู่กับหมอคังหรือซองเฮเคียวมาแล้ว
ส่วนแคนดิเดตรายที่สองไม่ใช่ใครที่ไหน
พระเอกหล่อหน้าใสปากแดงวัย สามสิบสี่ ปี โจอินซัง
ซึ่งก็เคยร่วมงานกับนางเอกซองเฮเคียวมาแล้วเช่นกัน
ขณะที่หนุ่มหล่อสุดเซ็กซี่วัย สามสิบสี่ ปีอย่างกงยู
ก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มีรายชื่ออยู่ในโผล่เช่นกัน
แม้เจ้าตัวจะยังไม่เคยประกบกับซองเฮเคียวมาก่อน

ก็คือนักแสดงหนุ่มดาวรุ่งวัย ยี่สิบหก ปี คิมบูบิน
ซึ่งเจ้าตัวยังไม่เคยโคจรมาพบกับนางเอกซองเฮเคียวเช่นกัน
เห็นแบบนี้แล้วสมาคมแม่บ้านเกาหลีอย่างเรา

เพราะการปฏิเสธบทดีอย่างบทของกัปตันยูชีจินไป

และปล่อยให้มันหลุดมือไปต่อหน้าต่อตา
แต่มองอีกมุมก็เป็นเรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิต
ที่ทำให้สาวๆทั่วเอเชียได้พบกับกัปตันยู
ในฉบับของทรงจุงกิที่สวมบทบาทได้เหมาะสมเป็นที่สุด
จนทำให้ตอนนี้ขึ้นแทนเป็นสามีแห่งเอเชียไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

หรือหนังสารคดีตีแผ่ชีวิตตัวเอง

โดยเป็นเรื่องราวทั้งชีวิตส่วนตัว

ด้วยวัยเพียง ยี่สิบหก ปีเท่านั้น
รวมถึงคดีความและข่าวเช้าที่มีมาตลอด

ที่เคยทำร้ายร่างกายริฮาน่า

ที่บางส่วนของตัวอย่างได้เผยให้เห็นว่า
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ แปด ปีที่แล้ว
และเคยคิดสั้นถึงขั้นฆ่าตัวตายมาแล้ว